คุณผู้ชมคะกลับมาเบรกนี้ยังต่อเนื่องอารมณ์กันที่ความน่ารักของลูกซุปตากันหน่อยนะคะ
ลูกสาวแม่เป้ยปานวาดนี่แหละโอ้โหแล้วเธอช่างพูดมาก
แล้วขึ้นชื่อนะด้วยความกวนโอ๊ยอันนี้คุณแม่เขาบอกเองนะ

ล่าสุดโดนคุณแม่แกล้งอีกแล้วนะจ๊ะ
โพสต์คลิปนี้เอาไว้ในอินสตราแกรมเป็นคลิปตอนที่น้องปาลินเขาตื่นมา

ขอตังค์หน่อย ขอ ขอตังค์หน่อย
ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อย
อยู่เป็นรู้งานใกล้จะตุดจีนแล้วปารินสุดยอด
ดิฉันว่าให้แบบว่าอ่างเปล่าแบบเต็มที่ไปเลยลูก เอ้ ย ใช่ไม่ใช่คุณ พ่อหรอก

ของเท่าไหร่มีเท่าไหร่ก็ให้หมด

น้องโนล่าค่ะลูกสาวตัวจิ๋วของคุณแม่เจนนี่ค่ะ

ว่าคุณแม่เขาสวดมนต์ก่อนนอนแล้วค่ะ

ทำไงล่ะคะทีนี้ยกมือขึ้นพนม

เขาสวดมนต์เป็นภาษาอะไรคะลูก
สาธุ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ นะโมตัสสะยังไงคะภะคะวะ
โตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้โห น่ารัก
มากเลย สาธุแบบทุ่มสุดตัว ใช่สาธุไม่พอแบบเหมือนมาจะก้มกราบด้วย
คุณแม่จะแบบว่าสอนสวดมนต์ทุกคืน
เด็กมันอยู่ในช่วงวัยที่เรียนแบบพฤติกรรมพ่อแม่

แล้วค่ะ เออนะคะนี่ คนสวย
แล้วบอกด้วยนะว่าน้องเนี่ยเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ
แจ๊กกะลินจ๋าดูซิว่าทาเล็บน้องทาสีอะไร

สีเขียวแต่น้องอะ advance กว่านั้นพูดเป็นภาษาอังกฤษ

โอ้โหบอกเลยนะ

ตุ๊บเลยเออน่ารักดีเนี่ยนะคะ

ชอบแบบว่าแต่งเติมแต่งตัว

คือลูกเขาน่ารักด้วยไงแล้วคุณแม่เขาก็สวย

แม่ฉันสะดุ้งแล้วนะอยู่บ้าน